เรื่องของเสียแป้งนาโนตตามกันต่อหน่อยกันแล้วกันนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปิดเขาบรรทัศน
เพื่อตามไล่ล่าตัวเสียแป้งนายชาวลิตทองด้วง
นักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชวัยสามสิบเจ็ดปี
ถ้าหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย
กว่าวันแล้วตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคม

แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาบอกเขาเชื่อว่าเสียแป้ง

เขตรอยต่อกินพื้นที่ทั้งตรังสตูนสงขลาพัทธลุง
แต่ชาวบ้านเขาบอกลงไปแล้วมั้ง

บางคนบอกเผลอเนี่ยออกข้ามแดนไปแล้วจะเป็นมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียนะฮะ
ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าในการติดตามล่าตัวเสียแป้งนาโนตนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าดูในฝากของจังหวัดสตูนนะฮะ เพราะว่าเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยเป็นรอยต่อเขตแดนสามจังหวัดนะครับ
ทั้งตรังพัทธลุงแล้วก็สตูนความจริงมีกินส่วนพื้นที่ของสงขลาด้วย
สตูนเจ้าหน้าที่ยังคงปักหลักเฝ้าระวังนะฮะมีชุดจรยุทธ์นะครับ
หรือว่ากองกำลังเกาะติดพื้นที่ของสพมนัง ออกลาดตระเวนตามแนวเชิงเทือกเขาบรรทัด
เขตอำเภอมะนังอุปสรรคช่วงนี้ก็คือฝนตกนะฮะ
ภาคใต้ปลายปีแบบนี้ฝนตกเยอะนะครับแต่เจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่าเสียแป้งยังคงอยู่บนเขาบรรทัศน์
ค่ะ มีการแจ้งข่าวว่าขณะนี้ทั้งญาติรวมถึงคนสนิทกับเสียแป้งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตามประกบไว้หมดแล้วนะครับทั้งตัวบุคคลหรือว่ารถยนต์
แล้วก็แกะรอยจากเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์มือถือด้วยแต่ยังไม่เจอความเคลื่อนไหวของเสียแป้ง
มันสวนทางกับความคิดของชาวบ้านนะ บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
เชื่อว่าเสียแป้งน่าจะออกไปแล้วนะน่าจะลงจากเขาบรรทัศน์ไปแล้ว
เพราะตอนนี้ถ้ายังอยู่นี่วันที่สิบแล้วไม่น่าจะมีชีวิตรอด
เนื่องจากตามข้อมูลสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่ยิงประทะกับเสียแป้ง
บนเทือกเขาบรรทัศน์แถวบ้านตระฝั่งอำเภอประเหลียนจังหวัดตรัง
เสียแป้งเนี่ยไม่ใส่เสื้อไม่ใส่รองเท้า อ่า
แล้วไปคนเดียวสบงเสบียงเนี่ยแทบเอาไปไม่ทัน
เพราะว่าต้องหนีแล้วจะรอดเหรอ
นี่มันเกินเจ็ดวันนะมันเข้าสู่วันที่สิบแล้ว
ฝั่งชาวบ้านที่จังหวัดตรังนะครับก็เชื่อว่าเสียแป้งน่าจะหนีออกไปแล้วนะครับ
น่าจะหนีลงไปตั้งแต่ช่วงวันสองวันแรก

บริเวณลำทานน้ำตก
หรือว่าด้านล่างของเทือกเขาบรรทัศน์

เขาก็ทำไปแบบที่เขาทำนั่นแหละเขา
เขามาเพื่อเพื่อหน้าที่ของเขา

แต่เราประเมินพวกชาวบ้านประเมิน
คงจะไม่อยู่แล้ว

ยังมีชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนนะครับ

ช่องทางธรรมชาติทางใดทางหนึ่งนะฮะ

อาจจะไปลงเรือทางทะเลอันดามันนะฮะซึ่งห่างออกไปแค่ไม่เกินสี่สิบกิโลเมตร
ก็สามารถขึ้นเรือจากท่าเทียบเรือปากบาราได้ ถ้านั่งเรือออกไปได้ก็สามารถไปกบดานอยู่นู่นเลยฮะ
เกาะตะลุเตาเกาะละวีเกาะอาดังของฝั่งจังหวัดสตูน
หรือนั่งเรือหนีเข้าไปยังเกาะลังกาวีของมาเลเซียก็ได้นะฮะ
ชาวบ้านบางคนยังบอกว่าเสียแป้งเนี่ยอาจไม่ได้ไปมาเลเซีย
แต่อาจจะนั่งเรือมุ่งหน้าไปทางฝั่งอินโดนีเซียก็ได้ อ่า อืมค่ะ
นี่โอ้โหทุกผู้ชมครับ ท่ามกลางความเห็นที่หลากหลายของชาวบ้านนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่กลับมั่นใจนะฮะว่าเสียแป้งยังอยู่ในพื้นที่
ยังกบดานในเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ และเพื่อความไม่ประมาทตอนนี้ก็เพิ่มกำลังเข้าไปอีกนะฮะ
ในการป้องกันการหลบหนีทางทะเลนะครับ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
จังหวัดสตูนวันนี้ส่วนที่กำลังกับตำรวจน้ำของตำรวจน้ำเนี่ยนะฮะ
ลาดตระเวนทางทะเลอย่างเข้มข้นเหมือนกันป้องกันเสียแป้งหลบหนีนะครับ
ชุดปฏิบัติการทางทะเลเชื่อว่าอ่า
ถ้าเสียแป้งจะหนีออกนอกประเทศไปยังมาเลเซีย
โดยผ่านจังหวัดสตูนโอกาสเป็นไปได้ยาก
เนื่องจากมีหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานแล้วก็รักษาฝั่งที่ สี่เก้าหนึ่ง

แล้วมีหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ สี่ห้าสอง
ประจำการบนเกาะ ปูยูตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูล
ซึ่งอยู่บริเวณด้านน้ำทะเลอันดามันรอยต่อ
ที่เข้ามาในรัศมีเกือบจะปกคลุมน่านน้ำทะเลอันดามัน
ส่วนฝั่งมาเลเซียเขาก็เข้มงวดมาก
โอกาสที่เสียแป้งจะขึ้นฝั่งที่มาเลเซียก็เป็นไปได้ยาก
แต่จะไปไหนนั่นแหละตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยยังหาไม่เจอแม้แต่เงาเลยนะฮะ
นั่นสิชาวบ้านเชื่อว่าไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกยังอยู่
มันก็เป็นไปได้สองสามอย่างคือลงจากเขาบรรทัศน์ไปแล้วนะ
หนีไปไหนก็ไม่รู้ยังอยู่นั่นแหละแต่มีคนช่วยเหลือคอยหาที่หลบที่ซ่อนอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็ ตายไปแล้ว แล้วก็ยังหาร่องรอยไม่เจอนะครับ ค่ะ
ที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยทีมข่าวเราอยู่หลายทีมนะฮะแล้วก็คุณไกด์ธนกรทองคำเนี่ย
เจอแต่แซคนัทวินหรือว่าน้องกั้งพัชรวรินนี่วัน
เข้าไปในพื้นที่ป่าเนี่ยเข้าไปแบบลึกเลยนะฮะ ใช่
ลองไปอยู่สองวันหนึ่งคืนนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยทางฝั่งบ้านตระนะ
ของอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยเขาบอกมีขนำเยอะค่ะ
แล้วมีฐานคอมมิวนิสต์เก่า นี่คุณไก๊ก็ไปกับพรานป่าสองคน ใช่
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปกับช่างภาพ
ตอนแรกก็ขี่จักรยานยนต์ได้จากทางฝั่งบ้านตระที่เป็นสหกรณ์เก่าอืม
เข้าไปเนี่ยเก้ากิโลเมตร จักรยานยนต์ยังผ่านไปได้
ขนาดมอเตอร์ไซค์ก็ยังยากเหมือนกันนะ แต่เหลืออีกสี่ห้ากิโลเนี่ย
ทีนี้จักรยานยนต์ผ่านไม่ได้ค่ะต้องเดินต้องลุยนะฮะ
ไกด์ธนกรก็ต้องลุยนะฮะแล้วก็ได้ไปเจอกับจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าหน้าที่
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะจุดนี้เนี่ย
โอ้โหนี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่กลางป่าก็มีนะฮะ
คอยติดตามตัวเสียแป้งนาโนต พอคุยกันเรียบร้อยแจ้งกันเรียบร้อยนะ
ว่าเราแจ้งจากทางด้านล่างแล้วแล้วมีพรานป่ามาคอย นำทางดูแลความปลอดภัย
ก็ไปตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่เคยเดินนั่นแหละนี่นะฮะ
เราก็ไปต่อลัดเลาะตัดเข้าป่าทึบเข้าไปอีกนะฮะ
จากจุดนี้เข้าไปอีกสองกิโลเมตร เส้นทางป่าช่วงแรกยัง
ทัศนวิสัยยังพอมองเห็นนะฮะ นี่กลางวันนะ แต่ว่าฝนตกตลอดเวลานะครับ
เดินป่าใต้ในช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วงปลายปีนะครับ
ไกด์ธนกรยังไม่เจอทากนะฮะ
เจอทากนะฮะเจอทากกัดนิดหน่อยจัดกัดที่นิ้วมือนะครับ
แต่เป็นตัวเล็กนะฮะพรานป่าก็เอายาเส้นมาโปะให้ นี่ เนี่ย
เอายาเส้นมาโปะเอาไว้นะฮะ

บอก วันนี้ไม่ต้องถึงขั้นถอดกางเกงนะไกด์
นี่ใช้ยาเส้นมาโปะแผลไว้

แล้วก็มาเจอลำทานพอดีนะฮะลำทานใหญ่ด้วยนะฮะ
คือถ้าจะไปอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องข้ามแบบนี้
โอ้โหนี่ อ่าพรานป่าก็นำไปแล้วก็ไปกับช่างภาพนี่แล้วก็ไกด์นี่ฮะ
ไกด์ธนากรผู้สื่อข่าวของเราน้ำไหลเชี่ยวใช่ไหมฮะ
ฝนตกหนักไหลลงมาจากเขาบรรทัศน์ด้านบนนะฮะอืม
สีน้ำก็เริ่มขุ่นแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นแดง
ใครเพิ่งเดินไป
ผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกราหุ่นนะครับ บนบ้านตระ
นิตเก่านะครับที่เคยอยู่อาศัยจริง
ปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า พอจะมีจุดซ่อนหรือมีอุป
เหลือไหมที่ทำให้เป็นจุดที่

มันจะอยู่ได้ยังไงอยู่ด้วยความยากลำบากแค่ไหนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะจากจุดนี้เห็นเดินข้ามลำทานแล้วนะ

เดินเข้าป่าไปอีกตรงนี้เนี่ยเริ่มที่จะเป็นป่ารกทึบละ
แล้วก็ฝนเนี่ยก็จะเห็นเนอะเนี่ยสายฝนโปรยปลายตกลงมาตลอดเลย
มองเห็นทางไม่ค่อยชัดเจนแล้ว
พอต่อมาจากจุดตรงนั้นเมื่อสักครู่เนี่ยพอเราเข้าป่ารกทึบแล้ว
มันจะมีลำทานอีกเป็นลำทานเล็กค่ะ

เพราะว่าไอ้ลำทานใหญ่ก็ยังข้ามมาแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สบายมากนี่อันนี้ลำธารเล็กๆ
บางครั้งก็มีอุปสรรคแหละเพราะมันก็จะมีพวกขอนไม้ขนาดใหญ่นะคะ
กีดขวางเส้นทางไว้อยู่นี่นี่นี่
โอ้นี่ไกด์ลื่นคุณไกด์ลื่นแล้วอ่า
ก็มีบางจังหวะค่ะแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะ
ทีมข่าวก็เลยมีการเนี่ยทีมข่าวของเราก็ยังเดินเท้านะคะ
ก็ขึ้นไปอีกตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ตั้งของชุมชนคอมมิวนิสต์เก่า
อย่างที่คุณกายบอกเมื่อสักครู่ตรงนี้ป่าลึกละ

ไปเจอไอ้เครื่องนี้คือเครื่องอะไรเครื่องปั่นไฟ
โอ้โหสภาพนี่คือเก่ามากทำจากเหล็กนะคะ
ซึ่งกลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเคยใช้ปั่นไฟจากการ กระแสน้ำตกนะคะ
เพื่อไปยังค่ายคอมมิวนิสต์ที่ใช้เขาบรรทัศน์
เป็นฐานปฏิบัติการในป่าเมื่อหลายสิบปีก่อน

สำรวจพื้นที่โดยรอบก็ยังไปเจอพวกเครื่องสูบน้ำเก่าท่อส่งน้ำ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในฐานทัพค่ะ
แต่จากการสำรวจนะคะที่ค่ายคอมมิวนิสต์แห่งนี้เนี่ย
ไม่พบสิ่งปลูกสร้างนะหรือว่าเพลิงพักใดแล้ว
ส่วนใหญ่สิ่งที่เจอก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่าง
ที่กลุ่มคอมมิวนิสต์เก่าเขาเคยใช้กันในอดีต

สภาพต่างมันก็เปลี่ยนไปตามการเวลาเลย
ลึกเข้ามาในใจกลางเทือกเขาบรรทัด ตอนนี้จะเห็นได้ว่ารอบข้างผมจะเป็นป่าที่รกกว่าเดิมทึบกว่าเดิมทึบกว่าที่เราเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับท่านผู้ชมครับเป็น เครื่องปั่นไฟนะครับ น่าจะอายุอานามประมาณ ห้าถึงหกสิบ
ปีตั้งแต่ยังมีสมัยกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับที่มาตั้งฐานทัพอยู่บนเทือกเขาบรรทัดโดยตรงนี้จะเป็น
เครื่องปั่นไฟที่จะดึงกระแสน้ำจากน้ำตกด้านหลังผมนะครับ เพื่อไปอย่างค่ายของคอมมิวนิสต์ที่ตั้งอยู่ด้านในป่าของหุบเขาบรรทัดครับ อืมค่ะเราก็ไม่เคยเห็นนะเนาะแบบนี้
ก็นึกซะว่าได้เที่ยวป่านะฮะได้สำรวจพื้นที่ป่าด้านในของเทือกเขาบรรทัศน์
ค่ะ ไกด์ก็ข้ามลำทานไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ทีนี้ช่วงเย็นเย็นแล้ว พอช่วงเย็นน้ำก็เริ่มไหลแรงมากขึ้นนะครับ
โอ้นี่ไงเนี่ยเดินเดินอืม น้ำนี่สูงถึงระดับเอวก็มีนะฮะ
จุดนะครับ เดินก็ลำบากเลยทีนี้ อ่า ค่ะ
บางช่วงนี้สะดุดหินอีกนะฮะในน้ำเนี่ยนะฮะ อ่า
จมลงไปครึ่งตัวก็มี
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะ พอข้ามลำทานได้ก็ไปเจอกับเส้นทางลัดตระเวนของเจ้าหน้าที่นะครับ
เป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปยังบ้านตระนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ใช้เส้นทางนี้แหละฮะในการติดตามตัวเสี่ยแป้งนาโนดนะครับ เราก็พยายามที่จะ
ลองดูของป่งของป่าแถวนี้นะฮะถ้าเสียแป้งไม่มีเสบียงเลยถ้าเกิด
จะประทังชีวิตอยู่ ก็จะมีพวกรากไม้
หรือว่าเมล็ดกาแฟจากต้นกาแฟแถวนี้ไม่ได้มีพันธุ์กาแฟนะ
แต่ว่าตามข้อมูลของชาวบ้านแถวนี้บอกว่ากลุ่มคอมมิวนิสต
ตอนที่ขึ้นมาอยู่ที่นี่เนี่ยเคยเอาพวกเมล็ดพันธุ์มาปลูกเอาไว้
ในบ้านตระมันก็เลยมีต้นกาแฟนะครับ
รากของต้นไม้อย่างต้นกำลังฮานุมานเนี่ย
อ่านี่นี่เห็นไหมอ่า
หรือว่าแกนต้นแรงนะครับ

ท่านผู้ชมครับนี่ที่เห็นก็คือ
ต้นกาแฟโดยชาวบ้านตระบอกว่าเป็น อ่าผกคหรือคอมมิวนิสต์สมัยก่อนที่ขึ้นมาปฏิบัติการอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนำจากพื้นล่างมาปลูกไว้นะครับ เดี๋ยว อ่า
พรานของเราบอกว่าลูกสุกงอมนะครับก็จะสามารถรับประทานได้โดยเม็ดก็จะเอาไปคั่วกาแฟ
เดี๋ยวเราลองมารับประทานกันนะครับ
นี่คือต้นกำลังหนุมานครับซึ่งรากของมันสามารถกินได้โดยนี่ฮะ
ผมเด็ดออกมาลองชิมนะฮะน่าจะมีรสชาติคล้ายมันเทศนะครับ
เดี๋ยวผมทำความสะอาดสักครู่ครับในป่าก็รูดกันไปเลยครับ

คล้ายมันแจวแต่ขม
จากนั้นเราก็ลองพักค้างคืนในป่านะฮะ
ถ้าเสียแป้งไม่ได้อยู่ในถ้ำไม่ได้อยู่ในขนำเนี่ย
ถ้าอยู่ในป่านี่นอนยังไง
แต่เสียแป้งคงไม่มีผ้าใบกันฝนหรือว่าผูกเปรย์อะไรอย่างนี้
แต่เราก็ลองแบบพยายามให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกให้น้อยที่สุดนะฮะ

นี่เห็นไหมฮะ ทางพรานป่าที่มาด้วยเขาก็เอาขี้ยางนะฮะ
มาเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟนะครับ
อย่างนั้นฝนตกอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเข้ามาป่าลึกขนาดนี้ก่อไฟไม่ติดแน่
แล้วพรานป่าบอกไปเจอผักกาดป่าพอดีนะฮะ
เขาเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วยเลยต้มเลย อ๋อต้มตรงนี้เลย
แล้วใส่ผักกาดป่าเข้าไปซะหน่อย โอ้โห
เค วันนี้ท่านผู้ชมเรามีทีเด็ด เราจะไปเปิดถ้ำที่อ่า
สมัยคอมมิวนิสต์นะครับผู้ผปค หรือผู้ที่เข้าร่วมกับกลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ย
ที่เคยอาศัยอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์ไปอาศัยอยู่ในถ้ำเดี๋ยวเราไปเปิด
กันที่แรกและที่เดียวนะครับถ้ำนี้เพราะพรานบอกว่า
ไม่เคยมีสื่อช่องไหนเข้าไปได้มาก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะส่วนการสำรวจเขาบรรทัศน์เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทาง คุณทัชนะฮะวรากรดำทิพย์นะฮะปัจจุบันอายุสามสิบห้าปีปัจจุบันเป็นเจ้าของเพจ
อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลนะครับ จะชำนาญเส้นทางหมู่บ้านตระนะครับ
อธิบายถึงเส้นทางการหลบหนีนะถ้าจะหนีนะถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย
จากจุดปะทะลงสู่ด้านล่างเนี่ย
เส้นทางที่ไปได้เร็วที่สุดก็คือเส้นทางบ้านราวปลาอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูน
ถ้าไปแบบในพรานเนี่ยเดินแบบหรือว่าวิ่ง
หรือว่าจะเอาแบบไปให้เร็วเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงก็ถึงข้างล่างแล้ว
จากจุดปะทะนะครับบนบ้านตระนะฮะอีกจุดหนึ่งที่จะหนีได้คือเส้นทางภูผาเพชร
ฝั่งอำเภอมะนังจังหวัดสตูนเหมือนกันนะฮะ ไปได้เหมือนกัน
เส้นทางอื่นอย่างเช่นถ้าไปทางฝั่งพัทธลุงเนี่ยมันต้องข้ามเขาอีกไกล
คุณทัชบอกถ้าเดินแบบเดินหนีไปเรื่อยเลยเนี่ย สี่ห้าชั่วโมงก็ออกได้เนี่ยลงได้
แต่ตอนหลังเขาก็แยกย้ายสลายตัวแล้วนะครับ
ก็กลายเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็เข้าไปอยู่อาศัยแทน

ครับราวปลาแล้วก็มีอีกทางหนึ่งก็คือไปออกภูผาเพชรที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ชื่อดังของจังหวัดสตูลนะครับ แล้วถ้าทางไปทางน้ำตกอ่าท่าช้างล่ะตรงนั้น
ไกลพี่ไกลก็คือตรงจุดประทะเนี่ยจากที่ดูเนี่ย
มันอยู่ทางทิศใต้ของบ้านตระ ทางทิศใต้เสร็จถ้าไป ฝั่งทิศตะวันออก
ไปน้ำตกท่าช้างเนี่ยวันกว่าเลยพี่ไกด์
ถ้าสามวันแรกต้องหนีลงลงราวปลาได้ง่ายที่สุด
ถ้าเป็นผมนะผมลงลาวปลา
ถ้าเป็นพรานคนอื่นๆหรือคนที่ชำนาญพื้นที่

อาจจะประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงเลยนะเดินแบบฝีเท้าพลานนะนะ
ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม บ้านตระนี่ก็เคยมี
กองกำลังของคอมมิวนิสต์มาตั้งฐานที่มั่นอยู่บนนั้น

ก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ก็มีการแยกย้ายลงไป
เสร็จทีนี้ชาวบ้านก็กลับขึ้นมาอยู่
มีการสู้รบแล้วก็มีการสูญเสียแน่นอน
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเพิ่มเติมกันแล้วกันนะฮะ